นัดจะไปเคลียร์กันไปเคลียร์กันตรงโรงเรียนด้วย
สุดท้ายชกต่อยอีกฝ่ายนึงสู้ไม่ได้เอาปืนยิงเลยค่ะ
เจ็บสามนะคะเหตุการณ์นี้ไปดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วินาทีนะคะตอนที่กลุ่มเยาวชน
เขาบอกอายุไม่เกินสิบแปดปีเลยนะแต่ละคนอะ
ยกพวกมาเคลียร์ใจกันตรงบริเวณโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอท่าแพรจังหวัดสตูนค่ะ
หลังเคลียร์ใจกันด้วยหมัดไม่รู้เคลียร์ไง
แต่เคลียร์ด้วยหมัดอะต่อยกันค่ะ
แล้วกลายเป็นหนึ่งคนค่ะที่มาเคลียร์เนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งเอาปืนมายิงเลยทำให้มีคนเจ็บสามคนนะคะ
ถูกยิงที่บริเวณแขนถูกยิงที่บริเวณขานะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยพอรับแจ้งเหตุไปตรวจสอบ
ก็ไปเจอเนี่ยกองเลือดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไป
เจอกองเลือดอยู่ประมาณสามกองตัวคนเจ็บเนี่ยทั้งสามราย
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านะคะ ทางด้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะบอกว่าช่วงเย็นเนี่ยที่โรงเรียน
ปกติแล้วมักจะมีวัยรุ่นบางทั้งเด็กในหมู่บ้านเอง
เด็กข้างนอกนะคะนอกหมู่บ้านเขาชอบมาจับกลุ่ม
จริงเขามาจับกลุ่มเล่นกีฬากันนะ
และไม่เคยมีเรื่องแบบนี้มาก่อนส่วนกลุ่มคนก่อเหตุ
คิดว่าน่าจะเป็นเด็กนอกพื้นที่เข้ามามีเรื่องชกต่อย
พอสู้ไม่ได้ก็เลยเอาปืนมายิงค่ะ
เบื้องต้นบอกว่าชกต่อยกันก่อนสองพวก
แต่ว่าเด็กในระแวกนี้ในอำเภอเนี่ย
ไม่ได้ว่า ไม่ใช่เป็นเด็กในหมู่บ้าน
แต่ว่ามันมีเด็กในหมู่บ้านอยู่ด้วย
นัดเคลียร์ครับครับผมแล้วก็ชกต่อยกัน
ฝ่ายที่ยิงสู้เขาไม่ได้ก็เห็นว่ายิง ฝ่ายบาดเจ็บไป
ประมาณสามนัด ครับผมโดนสามคนที่บาดเจ็บ สามนัด
สามนัดสามคนเลยนะคะคนเจ็บค่ะ
แล้วตัวคนก่อเหตุเนี่ยเอาจริงก็เป็นเยาวชนอยู่เลย

เดี๋ยวจะต้องมีทีมสหวิชาชีพไปร่วมสอบปากคำก่อนดำเนินคดีค่ะ